สิ้นปีแบบนี้นะครับตอนนี้เนี่ยเรื่องของราคาตัวโดยสารเครื่องบิน
ดูเหมือนว่าจะยังคงราคาถูกอยู่ไม่ได้มีการปรับขึ้นตาม
เรื่องของราคาน้ำมันตลาดโลกก็ส่งผลให้คนไทยนั้นนิยมไปท่องเที่ยวต่างประเทศ
เพิ่มขึ้นในช่วงของเทศกาลปีใหม่นี้นะครับ ตอนนี้ราคาตั๋วโดยสารที่ถูกลงนั้น
ก็เป็นปัจจัยสำคัญทีเดียวครับที่ทางด้านของผู้อำนวยการศูนย์พยากร
เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเขาประเมินและเชื่อแบบนี้
บอกว่าเหตุผลแบบนี้แหละจะทำให้คนไทยตัดสินใจไปเที่ยวต่างประเทศ
มากขึ้นในช่วงของวันหยุดยาวช่วงปีใหม่นะครับจึงคาดกันว่าจะมีเม็ดเงินสะพัด
ในประเทศอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น ล้านบาทครับ ช่วงปีใหม่เนี่ย
เป็นช่วงพิเศษของคนไทย โดยปกติแล้วเนี่ย
จากที่มหาลัยแห่งชาติไทยทำการสำรวจพฤติกรรมการใช้จ่ายของคนไทยช่วง สิบ ปีเนี่ย
ปีใหม่เป็นปีที่คนไทยถือโอกาสกลับไปเยี่ยมบ้าน ถือโอกาสให้รางวัลกับตัวเอง
ให้ของขวัญกับตัวเองก็คือว่าพักผ่อนนะครับแล้วก็ใช้เวลาอยู่ครอบครัว
ดังนั้นเนี่ยช่วงปีใหม่ของทุกปีเนี่ยเป็นช่วงที่คนไทยเองเนี่ย
ใช้จ่ายค่อนข้างมากพอสมควรนะครับประมาณปีละแสนกว่าล้าน
สิ่งที่สำคัญเนี่ยส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยว
แล้วก็มีทั้งไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ ซึ่งปีนี้ก็น่า
น่าจะมีการไปเที่ยวต่างประเทศกันเยอะพอสมควรเพราะว่าค่าเครื่องบินก็
ไม่ได้แพง ขณะที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย

เพื่อกระจายนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย
แล้วก็ต่างชาติเดินทางไปสัมผัสวิถีถิ่น
พร้อมกระจายรายได้สู่ชุมชนด้วยครับ

จะมีเงินสะพัด ห้า จังหวัดนี้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท
เราสามารถที่จะจัดในเมืองหลักได้นะครับแต่เราคิดว่าเราเปลี่ยนใจนะครับสร้างมิติใหม่ในการที่มาจัดในเมืองรอง เพื่อเห็นว่าการท่องเที่ยว
ก็ตั้งปั้มรายได้มากกว่า สาม ล้านล้านบาท
แบ่งเป็นตลาดในประเทศประมาณ หนึ่งล้านล้านบาท

ไปเมืองรองไม่น้อยกว่า สิบ ล้านคนครับ